ข้างในนะครับเพราะว่าข้างในจะร้อนระอุไปด้วยความ
วันนี้เปิดหัวคู่แรกนะครับหมัดแลกกับเข่าไม่รู้
วิทยามา ฝ่ายแดงแรมโบ้อุบล มวยหมัดโหด ขวาตรงอันตราย เขาคือตองเอกอกัมปนาท
คจรมาพบกับฝ่ายน้ำเงิน เข่าเดือดเมืองตรัง ปักหลักแทงแน่น แรงทุกดอก เขาคือช้างเผือกเล็ก เกียรติทรงฤทธิ์
ครับมวยคู่แรกเปิดหัวเราวันนี้นะครับ ฝ่ายแดงตองเอกกรรมนาศชื่อชัยวัฒน์รุ่งเรือง อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ ช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์ ชื่อกิติศักดิ์ทองบัวอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดตรัง
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสอง ครั้งชนะ ห้าสิบห้า แพ้ สิบสี่ ครั้งเสมอ สาม ครั้ง ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนนำพลเล็กกกรรมนาศที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
โอ้โหฟอร์มหลังดีทั้งคู่เลยนะครับมวยคู่นี้ ดูจากชื่อชั้นกระดูกมวยที่น้ำอยู่ที่แดงนะครับส่วนรูปร่างสูงยาวอยู่ที่มุมน้ำเงินครับ
ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์พี่ชัย ครับ รูปร่างช่วงชกนะครับตองเอนี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรส่วนช้างเผือกเล็กนี่ สูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามครับ ครับ
ช้างเผือกวันนี้ไม่เล็กซะแล้วนะครับเพราะมาใหญ่กว่า รูปร่าง
มุมแดงว่ากันว่ากำปั้นหนักเหลือเกินอ้าวเดี๋ยวดูเลยครับ
ฝีมือดีนะครับ ต้นๆอาจจะสตาร์ทไปก่อนเนาะ
แต่ว่าช่วงปลายระหว่างจังหวะห่มตีวงในนะครับ
มุมน้ำเงินจะแรงปลายหรือเปล่าน่าสนใจครับมวยคู่นี้ มวยของเรานะครับ จัดใหญ่จัดหนักเลยครับวันนี้ มีถึงช้าง สองสองเชือกเลย ครับมีทั้งช้าง อ่าจัด หนักจัดเต็มเลย นะครับ ครับ
โอ้โหวันนี้มากันสองเชือกเลยนะครับใหญ่โตเหลือเกินครับงานนี้
อะก็ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับประจำวันเสาร์ที่สิบแปดมิถุนาครับ
โอ้แฟนในเวทีก็ยังอุ่นหนาฝาข้างเหมือนเดิมนะครับ

อ่า ใครนี่มีเพื่อนๆสะกิดครับ

ช้างศึกเจอกับไวไฟครับ
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ
อาจารย์ชุมพลอินตยศครับ ใช่ที่ใส่สูทป่ะ อืม ใช่ใช่ แต่ที่พูด อะมุมแดงก็มีคุณกัมปนาทชูสุวรรณนะครับ หัวหน้าค่ายมวยกกัมปนาทครับ
ประธานมวยไทยที่ฉะเชิงเทราด้วยนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับนักมวยในสังกัดขณะที่น้ำเงินนี่

ดังครับช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ ผู้เผยแพร่มวยไทยในต่างแดนในอดีตนะครับ อ่า เขาว่ากัน
ว่าคนนี้แหละครับดังมาก่อนบัวขาวนะ วันนี้มา เองเลยนะครับ ใช่ครับ ชกกับ ชกกับนักชกครับดังๆครับล็อบกามันเนี่ยครับเคย ชกกับปะทะมาแล้วครับ อ่า
วันนี้ช้างเผือกมาถอดมงคลให้ช้างเผือกเล็ก

ช้างใหญ่นี่จะแหม่ดุดันเลยครับ
ส่วนช้างเผือกเล็กนี่จะออกลูกฝีมือครับ
วงในเหนียวแน่นเข่าแหลมคมนะครับ

วันนี้ช้างมาสองเชือกนะครับท่านผู้ชมครับจะอยู่ยั้งยืนยงหรือว่าจะช้างล้ม
เดี๋ยวดูกันเลยเอาคู่แรกช้างแรกก่อนเลยนะครับ
ตองเอกกรรมนาศแดงจากพนมสารคาม น้ำเงินช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์
ดูจากรูปร่างโครงสร้างและฝ่ายน้ำเงินน่ารักมาก
ได้ช่วงนะ ช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์แล้วมี
ถอดมงคลเห็นไหม นั่นก็ช้างเผือกเหมือนกันนะ อ่าซึ่งนาดีเนี่ยโอ้โหชื่อนี้คนนี้เนี่ยบอกชื่อนี้ออกมาในทั่วโลกรู้จักเลย ถูก ต้อง นั่นนี่ช้างเผือกเล็กนั่นช้างใหญ่นะครับ เอาละครับขยับดูเกมของมวยคู่แรกวันนี้ครับ ช่วงชกอ่า อันนั้นช้างใหญ่ สมัยที่คุณธงชัยพาไปชกต่างประเทศนะ ช่วงนั้น ฮิตมากเลย อืม รูปร่างฝ่ายแดงจะดูจะเสียเปรียบ
ตองเอกกกัมปนาท น่าจะได้หนักนะ ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับชุมพลอินทยศให้คะแนนสามคนรงรวมจิตธนดลอยู่เบิร์ดแล้วก็ชัยยุทธขำนเรศ
มวยคู่นี้อยู่ที่ปะทะกันนะเสียดสีกันแล้วเนี่ยใครจะยุบเท่านั้นล่ะ

กับศึกยอดมวยไทยรัฐทุ่งมา
ถ้าเหมือนตรงนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเรตติ้งนี่
ไปที่ไหนมาที่ไหนถามหากันตลอด

ถามถึงไทยรัฐทีวีตลอดยอดมวยไทยรัฐนะครับ
เจาะล่างเป็นหลักก่อนเลยนะครับแดง
ตองเอกกรรมนาศจากพนมสารคามฉะเชิงเทรานะครับ
นี่แหละครับโยกขยับโยกขยับ
รออยู่นะครับตองเอช่วงเสียเปรียบ
แพ้ชนะเนี่ยผมว่าต้องไปว่ากันที่ปลายแล้วครับ
ยุบใครเหี่ยวใครหมดแรงเท่านั้นแหละนะ

มวยที่จะออกตู้ออกทีวีนะ

ต้องอยู่ในความเชื่อถือของแฟนมวยทางด้าน
ผู้จัดจะเน้นที่ตรงนั้นตลอดนะครับ
กรรมการสับมือชกนี่เจี๊ยวเจ้าเลยบนล็อก
อืม นี่แหละให้ความเชื่อถือกับแฟนมวยมาโดยตลอด
นี่กับศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

โยกกันไปขยับกันมา
ความสนุกที่ตรงนี้ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงนะครับ

เฮียนหรือเปล่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าคู่เปิดหัวมาเฮียนนี่ส่วนมากเฮียนกันยาวเลยนะ

พลิกตลอดสนุกทุกคู่นะครับ
แล้วทุกนัดทุกนัดด้วยนะครับจะเป็นแบบนั้น

ดูกับ หูนี่มัน คู่กัน นะดูกับหูนี่ต้องคู่กันนะ เฮ้ยอย่า ไปต่อ อ่า อ่านั่นนั่น
โดยเฉพาะไอ้เจ้ารองรองนายกท่าเรือ

รายนี้ก็ถือว่าเป็นน้องของนายกเทศมนตรีจังหวัดลพบุรี

น้องของกำนันด้งบอกโอ้โหต่อเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้น

ประเภทสามยกเข้าเนี่ยสลบมาเยอะแล้ว
ช่วงปลายยกที่หนึ่งครับเดี๋ยวต้องดูต่อกันในยกที่สองเลย อ่าขวา

ครับนี่มวยคู่แรกเราผ่านมาแล้วยกแรกครับ ครับ

เดินเข้าหาต่อยหมัดขวาเลยครับ
ช้างเผือกเล็กนี่ต่อยซ้ายต่อยขวาเข้าไป
ยันมาครับนี่ครับนี่น้าโด่งของเราครับ
คุณมานะผลทำโชคครับมาชมมวยถึงขอบสนามเลยครับ
เสื้อสีแดงก็เสียชายสุโขทัยครับ
เสื้อเชิดสีอ่อนๆก็คุณสมชายมิตซูเลยครับ

แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับ

ยกที่สองปล่อยตัวมาแล้วนะครับ
หมดยกแรกนั้นคุณกรรมนาศชูสุวรรณนี่สั่งเน้นเลยเจาะยาง

ย่อให้ตัวเท่ากันให้ได้เลยดูลักษณะแข้งนี่หนักกว่าด้วย
กรรมนาศแดงนะครับน้ำเงินช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์ยังหาทางเข้าแทงเข่าอยู่นะนี่ล็อกในเลย เครื่องติด แล้ว อ้าวดูดูที่ วงในจับเค้นเน้นสวยงามครับนี่ช้างเผือกเล็ก จับได้ดีจับได้สวยเลยนะครับช่วง
ชกได้เปรียบเอา คนจับนอกคนจับใน ถือว่ายังถือว่าเป็นต้นเกมนะยังอีกยาว น้ำเงินนี่โก
แล้วแทงแหลมแต่แดงนี่ตีต้นขา ออกมาแล้วนี่ อาวุธต้องออกนะครับ ไม่ใช่ออกมาเต้นนะออกมารอออกมาเต้นนี่นะเดี๋ยวผู้จัดเขาบอกมันผมก็ออกเหมือนกัน ไม่ออกรายการให้ เออ
นี้หนักกว่าอีกนะ หนักกว่าออกมาเต้นอีกนะโอ้โหตีนซ้ายสวยครับช้างเผือกเล็กนี่ไม่
เอาเปรียบท่านผู้ชมไม่ได้ครับมวยที่ตรงนี้ออกมาแล้วเนี่ยอาวุธต้องออกต้องเตะต้องต่อยครับถึงจะมีคะแนน ช้างเผือกเล็กวันนี้ถ้ามีตีนซ้ายมานี่ทำความลำบากใจให้ตองเอเลยนะ
ต้องลุ้นกันไปปลายแล้วครับคู่นี้ ปะทะเสียดสีต่างฝ่ายต่างโดนและอยู่ร่วม
จะยุบเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม ถ้าน้ำเงินออกตี
ซ้ายได้นี่ตองเอนี่ออกขวาลำบากนิดนึงครับเสียช่วง อาจจะได้หนักนี่ออกตีนขวาก่อน โอ้ซ้ายมาอีกแล้วช้าง เผือกเล็ก นี่ครับ เรียกว่า ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการโต้
ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะไปโต้มา

ค่อยๆขยับเดินเข้าหาเจาะยางตัดล่างครับเจอแข้งซ้ายเจอแข้งขวา เจออ้โหแต่ละแข้งนี่ โอ้โหเอาละครับเริ่มสนุกครับคุณผู้ชม แม่

ถ้าออกก่อนนี่เข้านี่ได้เปรียบเห็นเลยนะครับ

วันนี้น้ำเงินมีสองตีนด้วยพี่ป่า
ขยับเอาตีนซ้ายนำด้วยครับมีถีบซ้ายยันขวามาอีกแล้วโอ้โห
ขวาแน่นจริง แต่ละแข้งนี่

เขาเด็กแถวพนม มาจากแปดริ้วนี่เองนะ
บ้านเดียวกับโปรโมเตอร์ทรงชัย คนละอำเภอเท่านั้นเอง
เมืองธรรมะพระศักดิ์สิทธิ์นี่แปดริ้วฉะเชิงเทรา เอา หลวงพ่อโสธรนะ
ค่อยขยับแล้วแข้งขวานี่สาดมันเตะแต่ละแข้งมันหนักแรงดีเหลือเกินนะตองเอ

เผือกตอนนี้มาเน้นเน้นที่แข้งซ้ายหน้านะช้างเผือก
มันเอาซ้ายหน้ามาแก้ไง สวยครับสวยงาม
เสียหายเสียทรงถ้ากำลังเบียดมาเจอแบบนี้ก็เสียหายเล

ไปเสียหายเลยมาในช่วงปลายใกล้จบใกล้หมดยก

มวยคู่แรกเราผ่านมาครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สองครับ
ช้างเผือกเล็กเกี่ยวขาได้เสียหลักล้ม
ช้างเผือกเล็กเนี่ยเตะตัดล่างล้มทั้งยืนเลย เสียหลักล้มทั้งยืนตัวลอยลงเลยครับ
ยกสองนี่เล่นกันเจ็บๆแล้วนะครับ
พอเล่นกันเจ็บๆก็แม่ชักจะมีน้ำโหเลยครับ
พอมีน้ำโหก็นี่เลยครับเป็นบ่อเกิดของความมัน
อ้าวยกสามอย่าเพิ่งไปไหนนะครับปวดหนักปวดเบาอั้นไว้ก่อน
ยกสามครับท่านผู้ชมครับ แดงต่อเองกกรรมนาศน้ำเงินช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์
สองยกนี่เห็นชั้นเห็นเชิงกันแล้วนะครับน้ำเงินนี่หาทางเข้าใน
ถ้าโต้วงนอกนี่โดนลูกของหนักก่อนเลยครับ
นี่หนักกว่าเห็นเลยนะครับโดยเฉพาะแข้งขวาเข้าชายโครงแต่ละที
โอ้แดงเป็นปื้นเลยนะ
จะบอกว่ามาถึงตรงนี้น่าจะบอกว่านอกกับในแล้วครับเจอกันแล้วครับวงในเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะ
โก่งแล้วแทงแหลมแทงแทงแหลมทำได้ดีเลยนะครับแต่แดงตีหน้าขาก็เจ็บนะ
ต้องกันแข้งขวาครับเตะได้หนักมาก
ตองเอ วงใน ตีเข่าโต้เข่าต่างฝ่ายต่างเกาะต่างฝ่ายต่างตีครับคุณผู้ชม
เอาละครับ เริ่มเข้มข้นสนุกสนานครับ
ลักษณะแบบนี้ครับช้างอ้าวแตกซะแล้วน้ำเงินโดนศอกไปเมื่อสักครู่พี่ป่า
เห็นเลือดจนได้มันเฮียนไง
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าว ว่า ทำท่าจะ เลือดท่วมจอ เป็นข่าวขึ้น มาเลยอะ
มาอีกแล้ว ตอนนี้ท่วมหน้าไปก่อน
เดี๋ยวท่วมจอเดี๋ยวตามมาตีนขวานำเตะขวาต่อยขวาด้วยมาลูกคู่เลย

ต้องซุกใต้ปีกก่อนเลยครับก่อนจะตีเนี่ย

เจ้าช้างเผือก ต่างฝ่ายต่างแลกต่างฝ่ายต่าง
ต้องเปิดเกมนะครับนิ่งรอไม่ได้ครับแซ่จ้องไม่เอาครับขยับเจอแข้งขวา ติดเข้ามาฟันด้วยศอกขวาเช่นเดียวกันแทงซ้ายอัพพลิกเหลี่ยม
ไม่ได้ไม่ อ้าวล็อกอย่างนี้ลำบากเลย เอาละครับ อย่างนี้มารอมาอยู่เฉยมานิ่งไม่ได้ครับช้างเผือก ติดในอย่างเดียวแล้วครับสวมหมวกกันน็อกสูงสูงติดในก

เผือกเล็กอยู่แล้ว ตองเอนี่ได้ลูกหนัก ลูกนี้สวยงาม มา พลิกนิดเดียวครับหักเอาไอ้เจ้าช้างเผือก

มาทั้งทั้งแข้งทั้งศอกสารพัดอาวุธทุกอย่างนะ

เกมจะพลิกแปรผันหรือเปล่าแล้วครับคุณผู้ชม

วงในต่างฝ่ายต่างเกาะต่างฝ่ายต่างตี

ค้ำหน้าแล้วแทงตีไปเรื่อยครับช้างเผือก
ดีกันคนละแบบนะครับน้ำเงินนี่ได้โกงแทง

เขาเรียกว่าวัดกันที่การพิซ้อมครับ
ปลายปลายพละกำลังใครเหนียวกว่าเท่านั้นเองครับตอนนี้
ใช้กำลังปะทะกันอยู่แล้วตอนนี้มาถึงตรงนี้นะ
เข่าขวาตีไปเลยครับช้างเผือก
ไม่รู้ว่าตัวเล็กกับตัวใหญ่ใครตีใครครับ
น่าสนใจเลยครับโปรดติดตามตอนต่อไปยกที่สี่ครับ
ทีมงานน้ำเงินนี่คัดเลือดได้ดีด้วยนะครับ
เลือดไม่ไหลออกมาแม้แต่หยดเดียวเลย

ต้องเปิดเกมเลยครับน้ำเงินช้างเผือกเล็ก

แต่วันนี้มาดีมาด้วยความมั่นใจครับช้างเผือก
แข้งซ้ายโอ้โหเจอขวาแต่ละดอก
หนักแรงเหลือเกินนะไอ้เจ้าตองเอ
เตะใส่ชายโครงอย่างเดียวด้วยนะแต่โก่งแหลมมันทำได้ดีด้วยไงน้ำเงินน่ะ
พยายามจะพลิกเหลี่ยมไม่ได้ครับเจอเดินแล้ว
หมัดศอกสารพัดอาวุธครับมาถึงช่วงนี้แล้วนี่โอ้โห
เข้มข้นดุเดือดตื่นเต้นจริงๆครับคุณผู้ชมกับยอดมวยไทยรัฐ
เลือดเริ่มไหลออกมาเป็นทางอีกแล้วนะครับพยายามจะลูดลงล่างนะครับตองเอ
ไม่ได้ครับอันนี้เป็นคิวน้ำเงินก่อนโก่งแล้วแทงแหลมโก่งแล้วแทงแหลมทำได้ดีออกตีนขวาไหม
ซ้ายมาติดบังขยับขวามาอีกแล้วโอ้โหซ้ายนี่แน่นจริงๆครับเหล็ก เล็กน้ำเงินนี่ คือเขาเรียกว่ายอดมวย
คุณภาพมันต้องต่อยแบบนี้ มวยสู้กันสนุก เออ เออ นี่นี่นี่อย่างที่ได้เห็นได้ชมอยู่ในขณะนี้เราไม่อวดดีแต่มีของดีอวด ทุกวัน เสาร์ทุกวัน มวยคุณภาพแบบนี้ไม่ต้องให้ ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดดิ นั่นแหละ จับ
เสา ลง เอวลงปีกเอาลง มาอยู่ข้างล่างอีก แล้ว จับ ใน นี่ แม่ มวยหลังยาวมันโดนลูกนี้นี่มันล้มทุกคนเลยนะ หมัดยังต้องเปิดเกมยังบอกไม่ได้ใครเหนือใครครับคุณผู้ชม ยังอีกยาว ต้องเกาะใน
แล้วแบบนี้ล็อกอีกแล้วโกงแทงแหลม
ด้วยเหลี่ยมเลยวันนี้ ตัวเล็กกว่าครับแม่มันต้องรู้หลบเป็นปีกอะ แม่แต่บางทีบางครั้งนะมวยเหลี่ยมนี่ถ้าหมดแรงก็หมดเหลี่ยมนะ เจอศอกบ้างเจอโอ้โหแทงเม็ดนี้สวยงามยังยังบอกไม่ได้ว่าใคร หมดดิ
ได้เปรียบเสียเปรียบคุณผู้ชม แม่ลูกนี้ทะลุหลังเลยท่านผู้ชมเอาศอกมาศอกคืนดัน
เตะขวาโอ้คู่แรกนี่ก็สีสานแล้วจับในได้ ไหมเกี่ยวล่างไม่ล้ม โอ้ สุดยอดสุดยอดครับเป็นเกมที่ใส่สู้กันแบบสนุกสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมกับยอดมวยไทยรัฐ โดย โปรโมเตอร์ ทรงชัยรัตนสุบรรณ โอ้ โห โห แฟนมวยอยู่นิ่งไม่ได้อยู่เฉยไม่ได้แล้วแบบนี้ล็อกอีกแล้วโก่งแทงแหลมดีกันคนละแบบครับน้ำเงินนี่โก่งแล้วแทงแหลมได้ดีแดงมีเด้งตีนิดนึง
นี่แหละครับมวยมันต้องแบบนี้
แบบนี้มันประทับใจท่านผู้ชมทางบ้านด้วยพร้อมทั้งในเวทีด้วยออกแข้งขวาโอ้โหเตะไปแต่ละดอกนี่
น่ะสารพัดอาวุธยังมันกำเดินตลอดนะไอ้เจ้าช้างเผือก
ขวาไหมตองเอ ขวามาอีกแล้วซ้ายขวาขึ้นมา ปลายยกสี่ แม่มีสารพัดอาวุธมันก็เดินตลอดนะไอ้เจ้าช้างเผือก
ไปไหนไปด้วยเลยเจอแบบนี้

แม่ ต้องติดเดี๋ยวต้องแก้เกมยกสุดท้ายนะ
เอาฟันศอกงัดสู้ในแทงมาสองเม็ดไปยังไงหมดยกซะก่อน ครับมวยคู่แรกนี่ผ่านไปแล้วสี่ยกนี่ภาพช้ายกที่สี่ทางตองเอนี่หักเหลี่ยมช้างเผือกเล็กเสียหลักล้มลงไปนอนอยู่ข้างล่าง โอ้โหลงไปเต็มแรงเลย โอ้โห นี่ใช้เหลี่ยม ใช้เหลี่ยมนี่หัก ครับช้างเผือกเล็กก็กระทุ้งเข่าตีได้แต่ก็ ครับ
นหักเสียหลักล้มไปนอนอีกครับ โอ้โหพอเลือดออกนี่
ช้างเผือกเล็กกลายเป็นมนุษย์บ้าคลั่งไปแล้วนะครับ

ยังเหลือยกสุดท้ายอีกหนึ่งยกครับ
เดี๋ยวดูครับแซงได้ไม่ได้
ยกที่ห้านะครับยกสุดท้ายแดงตองเอนะครับ
น้ำเงินช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์
ตองเอนี่ใช้พลังฐาน สาม เอ มาเลย

แพ้ชนะนี่ต้องบอกว่าสุดยอดทั้งคู่นะ

ช้างเผือกพยายามจะพลิกเหลี่ยมหาเหลี่ยมไปเลยครับ
พยายามจะหักล้มนะยังฝืนเอาไว้ได้ครับ
นี่ถ้าหากว่าหักไม่ล้มนี่นะเป็นเรื่องได้เหมือนกันนะ อ่าดู เตะ ยังไม่ เหลี่ยมมันสำคัญนะ ขยับหยอกตีนขวามาอีกแล้ว
เดินไม่เดินไม่เดินโดนแข้งหรือเปล่า ไม่เดินโดนแข้งหรือ น้ำเงินตีนซ้ายนำไหม
เปล่า เอา เอาดู อ้าวไม่เดิน ลำบากนะ
รอแข้ง ขวาเตะ หรือจะรอให้โดนซะก่อนแล้วค่อยเดินแข้งขวาเตะไปเรื่อยครับตองเอ เอาว่ายังไงเอาว่ายังไงเตะมารับไปสามแข้ง นี่ไงรอไม่ได้รอไม่ได้ มันยก สุดท้ายอะดิพี่ปา
ยังนิ่งยังรอยังเฉยอยู่นะ ทำไมอะอ้าวแข้งซ้ายโต้ ยังเฉยยัง เนี่ยตีนซ้ายมี
ไม่ออกผู้พิชิตความเจ็บปวดบ้าง ขวามาอีกแล้วขวา
ยาวๆเลยตอนนี้ตองเอขยับขยับ ช้างเผือกเล็กนี่ขวาออกได้นะ

แม่ยกนี้ออกมารอจังหวะไปนิดนึง

หมายว่าเจ้าตองเอนี่มันเตะนี่
ตั้งแต่ยกหนึ่งถึงยกห้าเนี่ยสม่ำเสมอนะความ

คืนด้วยขวาเช่นเดียวกัน
เผือกอ้าวหยุดหยุด ว่ายังไงทีมงาน อ้าว

ยกสุดท้าย เขาเรียกว่า ไปสบายสบาย
เบิร์ดเบิร์ดธงชัย อ่าไป
แบบสบายสบาย

บางท่านเขาก็อยู่ฝ่ายแดงก็โบกไม้โบกมือพอแล้วพอแล้ว
หมายถึงว่าโบกให้พอเขาจะได้สบายนะ

แดงมันได้ลูกหนักด้วยไงวันนี้นะพี่ป่านะ

โอ้โหโดดเขาลอยเลย
ตองเอไม่เร่งครับตอนนี้ปีเร่งเร่งไปตองเอไม่เร่ง น้ำเงินขยับแม่โชว์ได้ชุดสวยเรียกเสียงเฮกลับคืนมา
หยุดไปเดินประมาณสี่สิบห้าวินาทีเสียโอกาสไปนิดนึง

ไม่ทำให้กับท่านผู้ชมทางบ้านผิดหวังครับทุกนัดครับ
บ่ายสองโมงไทยรัฐทีวีนะครับช่องสามสิบ
หมดยกสุดท้ายเดี๋ยวรอกันสักครู่เดียวนะครับ

ธนดลอยู่เบิกคนสุดท้ายครับ
ชัยยุทธขำนเรศชูมือให้
ตองเอกกรรมนาศแดงครับจากพนมสารคามชนะคะแนนช้างเผือกเล็กเกียรติ
ทรงฤทธิ์คู่เปิดหัวศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบัน
สนุกสนานใช้ได้เลยครับพักกันสักครู่ครับ